สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับ ใหม่ ให้เยอะ
เล่นอะไรกัน ยังไม่ทันอะไรก็เล่นอะไรกัน ทำไมอะ
พบกับเราทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หกโมงครึ่งนะฮะส่วนวันศุกร์ก็หกโมงเย็นค่ะ
หรือไม่ก็ที่แอปค่ะ My ไทยรัฐ
ดูสิวันเกิดนางมีคนซื้อแหวนเพชรให้นางนะ
อ่าฮีชิวหรือเปล่า โอ้ยฮะ เออ
ไม่โอ๊ยเฮียชิวไม่ซื้อให้หรอก

ไทยรัฐทีวีจัดกิจกรรมพิเศษค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคุณผู้ชม
ในกิจกรรม สามสิบสอง วัน มหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวีค่ะ
กับการเรียกได้ว่าแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วันกันเลยทีเดียว

ง่ายครับเพียงติดตามชมรายการต่างช่องไทยรัฐทีวี
แล้วก็สังเกตสัญลักษณ์กล่องของขวัญพี่ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี
แล้วก็ส่งรายอวยพรปีใหม่ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม

คุณมีสิทธิ์เป็นเจ้าของอะไรคุณกัญชัย
พลัมคอนโดพาร์ครังสิตจากพฤกษารถ Isuzu Mu X
และของรางวัลอื่นอีกมากมาย
รับความสุขพร้อมกัน สามสิบสอง วันเต็ม
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมจนถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ที่สำคัญจำกัดส่งหนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการ

ทำสีผมมาด้วยทำเป็นแหม่มนะ

พี่แน่มากเลย พี่หล่อมาก นะฮะ ไปหน้าหนึ่งกันเลย เราแสดงความยิน
ดีกว่าเมื่อวานนี้คุณหมากปรินนี่ฮะเมื่อวานนี้มรังสิต

ปริญญากัน ดาราหลาย ๆ คนนะฮะก็รับ
ปริญญากันนี่คุณหมากปรินก็เป็นหนึ่งในนั้นรู้สึก

แฟนเก่าป้องนวัดก็รับ อ๋อ ใช่แก้วเฟฟังแก้ว ถูกที่มรังสิตนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย วันที่ สิบสาม ธันวาที่อาคารนันทนาการมหาวิทยาลัยรังสิตผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีพิธีประสาทปริญญาประจำปี
วิทยาลัยรังสิตทั้งนี้นะฮะมีคนในวงการบันเทิงเนี่ยสำเร็จการศึกษาได้แก่พระเอกสุดฮอตเนี่ย
คุณหมากปริน นะฮะสุภารัฐสำเร็จการศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาดตินา
ตินา ตินาด้วยเหรอ คริสติน่าใคร
ตินาธอมที่ไปดังที่เมืองจีน
ตินาสุพนาศจิตลีลาสำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิชา
วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์นะฮะ
แล้วก็ ส้มมารีเออร์เจนี่เรอเรใครอะ
ใคร ใคร ใครคือส้มมารี

นางนี้ จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ

แล้วก็มิ้นท์บารมิตาสาคอนจันท
สำเร็จการศึกษานิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียง
แล้วก็วิทยุโทรทัศน์คุณแพนสุรเกียรติบุญนาค
สำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และวีดิทัศน์
คุณติดนรงฤทธิ์รัตนภักดี
สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยนานาชาติคณะบริหารธุรกิจ
นะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีทั้งคุณแอนทองผสม

แล้วก็มีคุณคิมเบอรี่ซึ่งวันนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐเลยเนี่ย
แล้วก็กอดแสดงความยินดี
แฟนคลับหมากนี่ อลังการ

ไม่ใช่ คุณดาไทยรัฐเห็นไหมคุณแอนทองผสม
แล้วก็คุณคิมเบอรี่หน้าคล้ายกันหมดเลย
อ๋อเหรอ ใช่ก็ที่คุณไอแอนเขาบอกนะที่เขาชอบเอาคิมเบอร์รี่มาเล่น เออ

นางก็บอกเหมือนเหมือนนางตอนตอนนางวัยรุ่นอะไรอย่างนี้

เขาก็เลยเอะอะก็เลยเอาแต่คิมเจ็ดปีฮะหมากเขาบอกว่าเขาเจ็ดปี

ตอนนี้ไม่รู้ก็ลุ้นกันหลายคนก็จะตอบปริญญาโทเลย
เพราะว่ามรังสิตเนี่ยถ้าเป็นดาราอย่างนี้ก็จะได้เรียนฟรี

มรังสิตที่เป็นมหาวิทยาลัยที่ดาราเรียนฟรีนะ
ไม่รู้เรื่องนี้ไปเรียนดีกว่า
ตอนนั้นเขายังไม่เปิดมหาลัยไงตอนคุณแม่เรียน

รอาทิตย์เพิ่งลงสอสอสมัยที่หนึ่งอยู่หรือเปล่า

คุณโจอี้บอยโผล่เข้าไปกอดแสดงความยินดีกับเบสนะครับ

นักศึกษานุ่มนะครับจากทางเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ลูกทีมที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากผู้ชมทั่วประเทศ
เสียงจริงตัวจริงปีที่สี่ไปคลอง

คู่แข่งคนสำคัญแล้วก็ตัวเก่งเนี่ยก็คือคุณไก่

เขาเคยประกวดนี่ไงสยามกลการ

ออนไลน์ดูไทยรัฐออนไลน์ด้วย

ปรากฏว่าวันสุดท้ายที่มีการแข่งขันกันเนี่ย

ปรากฏว่า คุณเบสเนี่ย ได้
เป็นลูกทีมของทาง

ไม่เพราะเขาได้เงินเยอะมากกันนะเธอ เท่าไหร่

ล้านหนึ่งได้ไหม ไม่แต่ได้เป็นบ้านได้เป็นรถ
ได้เงินสดอยู่เท่าไหร่เนี่ย เงิน งั้นเอา สามพัน พอขอ
เงินสดอย่างเดียวอะสามล้าน เออ เหรอ เออเนี่ยนะ

เรียนกู้เรียน ติดหนี้ไง กู้ยืมเพื่อการ
สามมันได้สามล้านบาทเลยเหรอ เอาเอาไปใช้นี้

แต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่ที่เหลือเขาเก็บไว้พ่อให้แม่เขา

นะครับเพราะว่าคนที่เชียร์ก็บอกว่า

ก็เลยไปเลือกเพลงฝรั่งเนี่ยมาร้องเพลง
ล่ะ เห็นไหมล่ะ จะร้องเพื่ออะไรอะ นั่น
จะร้องทำไมอะ ตัวอย่างเพลงแล้วถามว่าท่านผู้ชมเขารู้ไหม ก็เป็นตัวอย่างให้ดู
ก็นี่ไงคือพอไปเลือกเพลงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย

คนที่ดูอยู่เนี่ยก็เลยโหวตไปให้ทางคุณเบส

ปล่อยให้โดยการร้องเพลงฝรั่ง

ทุกคนจะได้แบบมีลูกทีมเป็นแชมป์ทุกทุกโค้ชนะเพราะคุณก้องก็ได้แล้วเจนิ
ได้แล้วคุณสตังค์ได้ไปแล้ว สแตมไม่ใช่สตังค์ สแตม เออเป็นเพราะอย่างนี้ไหม
ถึงได้ออก คงไม่เกี่ยวฮะ เออ ไม่สแตมเป็นคนโลกส่วนตัวสูง
เขาเป็นคนโลกส่วนตัว เขา แล้วตอนแรกมาทำไมตั้งแต่แรกอะ เขา
เออ แต่ฉันก็ยังไม่เบื่อนะ ก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอี้บอยเขาบอกเขาจะออกตั้งนานแล้ว
ว่าสแตมดันออกซะก่อนตัดหน้าไง

ไม่ เราเรา เราสอน เราสอน เขาไม่ได้เราสอนอาย อาย เพราะพี่มารู้เรื่องพี่มารู้เรื่องเพลงดีนะเมื่อกี้ยัง ร้องได้ เห็นไหมล่ะ นางจะร้องเพลงที่ไปเปิดทางให้นางร้องอีก
ไม่ได้ ก็ต้องเป็นคนแบบว่า
สอนให้ร้อง

ไม่ได้ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ทางโปรดิวเซอร์ของเราคนหนึ่งชื่อคุณยุ้ย

เป็นโรคไข้เลือดออก

เอด้วย พร้อม กันเลย แต่ก็เห็นมาทำงานได้ปกติ

ติดแล้วเพราะเดี๋ยวหนุ่มตายแล้ว หนุ่มยังไงก็ต้องตายอืม ไม่ตายตบปาก คุณนะสิ เออ อาย

พูดไปพูดมาข่าวปอทฤษฎีไม่เห็นจะมีใครรู้เรื่องเลย นี่ไง เอาเอาเรื่องเอาเรื่อง

ผ่าตัดห้ามเลือดนะฮะปลายลำไส้ของปอเนี่ยนะคะ
ซึ่งหมอก็ระบุว่าน่าพอใจเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่พบว่ามีเลือดออกตรงปลายลำไส้นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยส่วนปอดขวาที่ติดเชื้ออยู่เนี่ย
ก็เรียกได้ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะแต่ว่ายังต้องคงนอนแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่
หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ
เขากลับมาใช้เครื่องช่วยหายใจเหมือนเดิมแล้วถูกต้องไหมพี่

เขาบอกว่าตอนนี้คุณหมอก็มีการให้อาหาร
สารอาหารอะไรตอนนี้ปอน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะ
แล้วก็ส่วนความรู้สึกเนี่ยก็ตอบรับก็ยังคงดีขึ้นเหมือนเดิม

แต่ก็ต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหม

เรื่องตับเรื่องไต

ใช่อันนี้ก็เลยมีการ

อาการป่วยของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี

มีปัญหาปอดขวาอักเสบรุนแรงขึ้น

ลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย

ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ออกในลำไส้ถึงสองครั้ง

แต่ก็ยังมีเลือดออกซ้ำจากลำไส้บางส่วน

แล้วก็ยังจะต้องได้รับการรักษา

เป็นการชี้แจงอาการของคุณปอ

ตามที่โรงพยาบาลได้สรุปอาการป่วยของ
เมื่อฉบับที่สิบห้าวันที่สองพฤศจิ

ต้องส่งโรงพยาบาลไหมต้องไหมไปไหม
เริ่มไอแล้วเป็น หรือว่าหรือว่าจองเมนเลย

ไม่เอานะ เอาง่ายเลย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
มีปัญหาทางด้านปอดขวาอย่างอักเสบรุนแรงขึ้นจากการติดเชื้อแล้วก็ลมรั่วในช่องในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอีกครั้งแต่พอมาในวันที่เก้าธันวาคมนะปีนี้
ขณะนี้ได้ให้การรักษาด้วยยาต้านจุลชีพ
คือ ก็เหมือน สักอย่าง นั่นน่ะสิจุล
แล้วก็ใส่นะสายระบายลมในช่องเยื่อหุ้มปอดซ้าย
ผู้ป่วยยังรู้สึกตัวแล้วก็สื่อสารได้โดยใช้ภาษากาย
มีเลือดออกในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้
ได้รับการส่องกล้องแล้วก็ผ่าตัดเพื่อที่จะหยุดเลือดออกในลำไส้ถึงสองครั้ง
แต่ก็ยังมีเลือดออกซ้ำจากลำไส้บางส่วนจำเป็นที่จะต้องได้รับเลือด
แล้วก็ส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะ
การทำงานของตับนะฮะแล้วก็ภาวะไตวายเฉียบพลันคงที่
ก็ยังต้องได้รับการรักษาด้วยการฟอกไตอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็โดยสรุปผู้ป่วยยังอยู่ในขั้นวิกฤต วิกฤต

อาการทางคลินิกอย่างมีนัยสำคัญ
ทางโรงพยาบาลก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะ เดือนกว่าแล้วนะพี่เนาะ

ทีท่าจะแบบว่า

ออกจากโรงพยาบาลยากเนอะ
ออกมาอยู่ห้องธรรมดาคือคือพอเหมือนดีแล้วก็ทำไมมันก็ไป
สุดตรง ก็คืออาจจะแบบยังไม่นิ่งอาการยังไม่นิ่ง

โดมประกอบรับห่างเมทัล แต่ยังไม่เลิก ไหนอะ ยังไม่เลิกก็เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวสิ

อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้เด็ด
ศึก สิบสอง ราศีฟันธงราศีใดมีเกณฑ์ถูกหวย

ธันวานี้รายการนี้จะออกอากาศ สิบสอง ราศีนะฮะ
บอกว่าคนที่มีราศีถูกหวยมากที่สุดนะฮะ

ไหนเกลียดหวยคุณไอ้ม้าไปเอาถังน้ำมนต์มาขาย

ลาว ที่โอ้ยไปถึงลาวเห็นไหมล่ะ สดๆร้อน
ร้อนฮะโอ้โหทีมงานเราก็อยากจะเห็นเหลือเกิน

ไม่ใช่ เก็บไว้ดูพรุ่งนี้พอแล้ว
เป็นอันเป็นหนึ่งส่งมาให้แกช่วยดูให้หน่อยดิ

เดี๋ยวก่อนนะดูกับนางสิ

แปด ห้าแปด ศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ศูนย์ห้าแปดศูนย์

มาเขาไม่เคยซื้อพี่ม้าไม่เคยซื้อ

พันซื้อลอตเตอรี่ก็จ่ายเดี๋ยวนั้นเลยจะมีติดได้ไง

เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้า กลัวนะอันนี้